ประเทศกันบ้างอันนี้เป็นเรื่องราวดีของเฉินหลงหรือว่า
วัย หกสิบสอง ปีจากเกาะฮ่องกงค่ะ
ที่เริ่มเข้าวงการมายาตั้งแต่อายุแปดขวบนะคะ
ผ่านมาแล้วทั้งงานแสดงเขียนบท
แล้วก็นั่งแท่นกำกับภาพยนตร์เกี่ยวกับศิลปะป้องกันตัว
ในฮ่องกงมากว่า สามสิบ เรื่องด้วยกันนะคะ
รวมถึงผลงานการแสดงมาแล้วก็ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่องค่ะ
เยอะมากนะโดยมีผลงานโกอินเตอร์ระดับฮอลลีวูดมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นกังฟูแพนด้า
แต่ก็ยังไม่เคยคว้ารางวัลออสการ์มานอนกอดได้เลยนะจ๊ะ
ล่าสุดได้รับเกียรติร่วมกับผู้กำกับหนังสารคดี
อย่างเฟเดอริกไวส์แมนนะคะ

และผู้คัดเลือกนักแสดงอย่างลินสตาสมาสเตอร์
ที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของออสการ์
ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ที่นครลอสแองเจริสสหรัฐอเมริกาค่ะ
ทางด้านเชอริลบูลไอแซคประธานสถาบันศิลปะและวิทย
ภาพยนตร์แห่งอเมริกันเขาออกมาแถลงการยกย่องเลยว่าบุคคลเหล่านี้คือผู้บุกเบิกและเป็นตำนานอย่างแท้จริงในสายงานของพวกเขาค่ะ